มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของวันนี้นะคะ
มีคนร้ายเนี่ยก่อเหตุอุกอาจมาก
อาสาสมัครกู้ภัยที่หน้าผับที่ผับดังเลยจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ปาดคอลึกจนแบบเห็นไปถึงกระดูกคอค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
คือผู้ตายเข้าไปห้ามผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเที่ยวผับแห่งนี้
ห้ามไม่ให้ผู้ชายคนนี้ลวนลามแฟนของเขาเอง
ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนก็ไม่ควรไปลวนลามเขาถ้าเขาไม่ยินยอม
อาสาคนนี้เหมือนกับไปห้ามแล้วก็ไปตบหน้าผู้ชายคนนี้
หลังจากนั้นกลุ่มของผู้ชายคนนี้บอกว่าขอเคลียร์กันหน่อยหลังร้าน
แต่เคลียร์อีท่าไหนก็ไม่รู้เอามีดปาดคอเขาเลย
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เพราะว่าปาดคอแล้วเสียเลือดมากอะค่ะ
ก็คือจุดที่เกิดเหตุบริเวณจุดจอดรถหลังร้านที่เป็นผับชื่อดัง
ตำรวจสพวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกของมีคมปาดลำคอ
จากซ้ายไปขวาแผลลึกถึงหลอดลม
นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ทางเข้าที่จอดรถของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งซอยเทศบาลสิบเจ็ดตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
ด้านในเปิดเป็นเหมือนผับอะค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านอาหารที่แบบมีดนตรีด้วย
ที่เกิดเหตุโอ้โหกองเลือดเป็นจำนวนมากค่ะ
คนเจ็บคือนายบริบูรณ์ปัธมะชัยวัฒน์หรือมนูล
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจุดวังน้ำเย็นอายุสี่
ถูกนำส่งโรงพยาบาลวังน้ำเย็นนะคะแต่อย่างที่
บอกคุณผู้ชมไปว่าเสียเลือดเยอะมากค่ะเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นกาดอยู่ที่ร้านแห่งนี้ด้วย
ยังไปไปมามาอยู่ที่ร้านแห่งนี้เป็นประจำวันเกิดเหตุจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายนั่งอยู่ที่โต๊ะกับเพื่อนกู้ภัยที่มาด้วยกันค่ะสักพักหนึ่งเพื่อนก็วิ่งมาบอกว่า
มีคนฉุดมือแฟนที่มาด้วยกันจะเดินเข้าห้องน้ำ
ตัวผู้ตายก็เข้าไปหาใช้มือตบหน้าผู้ชายที่เป็นคนฉุดมือแฟนของกู้ภัยอะค่ะ
ผู้ชายคนนั้นก็ยกมือขอโทษเคลียร์กันจากนั้นก็ออกไปด้านนอก
ก็มีเพื่อนเดินมาด้วยกันขณะที่เดินหันหลังมีผู้ชายคนนึง
เดินตามออกมาแล้วล็อกคอเลยนะคะใช้มีดปาดเข้าที่คอแล้วก็เดินหนีไปเลย
เรื่องของในร้านจบแล้วครับ แล้วก็ออกมาข้างนอก
มีคนตะโกนว่าจะเอาปืนมายิง แล้วคนที่ตายก็เลยวิ่งออกไป
เขาก็เลยถามว่าใครเอาปืนมายิงผมว่าผมไม่รู้พี่ แล้วผมก็ยืนคุยกับแก
แล้วคนที่ก่อเหตุก็เดินมาข้างหลังผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่า
คิดว่าคนตายรู้จักคนที่ทำเขาเลยที่คนที่ตายพูดจบเขาก็ปาดเลย
นายเกษมกฐินเทศพ่อของผู้ตายเนี่ยนะคะก็เดินทางไปรับศพ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลค่ะที่วัดวังน้ำเย็นพ่อก็บอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตามตัวคนร้าย
ซึ่งเรื่องของการดำเนินคดีพันธุ์ตำรวจเอกเศรษฐนัททิมวัฒน์
ซึ่งได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
เพื่อหาการเชื่อมโยงกันของการก่อเหตุนะคะเบื้องต้นตอนนี้ก็คือ
ต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพื่อนผู้ตายด้วย
สอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็พยานแวดล้อม
เพื่อหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ